ภาพรวมการลงทุนปัจจัยอะไรบ้างที่ต้องให้น้ำหนัก
ทั้งในประเทศแล้วต่างประเทศ
ดูตัวเลขเศรษฐกิจอะไรบ้างประกอบการลงทุน
ติดตามกันในช่วงนี้กับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์

ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน

สวัสดีครับคุณคิงและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ

เริ่มเสียรางวัดแล้วยังตอนนี้
ท่านประธานาธิบดีคนขยันของฝั่งอเมริกาเขา โอ้
ที่ตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือจะเปลี่ยน
แต่ปรากฏว่าในพักเดียวกันนะครับก็คือโหวตให้ไม่ผ่าน
ก็เลยต้องตกไปสำหรับตัวมาตรการตัว
อันนี้ก็เรียกว่าถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะ
ที่ในส่วนของตลาดทั่วโลกกำลังจับตา
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น

เป็นภาระค่าใช้จ่ายแต่ปรากฏว่าจะเอาเรื่องเข้าสภา

อย่างนี้เนี่ยปรากฏว่าถ้าอย่างนี้เนี่ย
เป็นในประเทศไทยเนี่ยโอ้โหมันโอกาสอย่างนี้เกิดยากนะพี่
ถ้าเป็นในประเทศไทยเนี่ย
ผมคิดว่าหลายคนพูดถึงการยุบสภาเลย

ใช่เพราะแสดงว่า พรรคการเมืองเนี่ยของท่านผู้นำเนี่ย

โอ้โหนี่ก็แสดงว่าเอ๊ะอย่างนี้ฝั่งอเมริกานี่
สสเขามีอิสรภาพผมควรนะ
อิสรภาพนะครับถ้าเป็นบ้านเราก็ผ่านลวด
นะครับทีนี้ถ้าเป็นในส่วนของ อเมริกาเนี่ย ครับอืม
สิ่งที่หลายคนมองว่าโอ้โหตั้งแต่เริ่มแรกนะ
คุณทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดี รีพับลิกัน ครับ
ได้คุมคะแนนเสียงข้างมาก

ครับ โอ้โหฉะนั้นในเรื่องของ
แนวความคิดของคุณทรัมป์ตอนหาเสียง
การผ่านกฎหมายนี่จะต้องง่ายดาย

ปรากฏว่าตกม้าตายตั้งแต่อันแรกเลย
ฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ตลาดหุ้นของอเมริกา

โอ้โหแต่เดิมเนี่ย

ตอนนี้ก็เริ่มเกิดความหวั่นไหว
แล้วนี่เป็นนโยบายแรกที่เริ่ม

การปฏิรูปภาษี
ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยต้องอาศัยเสียงในสภานะ

อย่างนี้เนี่ยตลาดจะเริ่มมีความกังวลไหมพี่นิดว่า
อันนี้อันถัดไปเนี่ยจะมีถูกขัดขายหรือเปล่า

ก็เป็นไปได้ เพราะว่าในเชิงของนักวิเคราะห์ในเชิงการเมืองนะใน
กายเนี่ยเขาพูดตั้งแต่แรกเลยบอกว่าการที่ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ
แล้วริพับลิกันเนี่ยส่งคนมาเป็นรอง ประธานาธิบดีอืม
เพื่อมาดูทางด้านกฎหมายโดยตรง
ซึ่งกฎหมายอะไรก็ตามที่คุณทรัมป์เนี่ยอาจจะเสนอมา
แต่ขัดในแง่ความคิดของพัก
โอ้โหกลายเป็นรองประธานดีเนี่ยมีอำนาจในการดูแลเรื่องกฎหมายเนี่ย
มากกว่าคุณทรัมป์ซะอีก โอ้โหนะแต่ปรากฏว่าตามข่าวนี่ก็คือบอกว่า
อืม อ่าก็กลุ่มพวกนี้เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ย ทั้งโอบามาแคร์ทั้งทรัมป์แคร์แล้วกัน ครับ
คล้ายกันเหลือเกินเพราะกลุ่มขวาจัดกลุ่มพวกนี้เนี่ยเขาบอกเขาไม่อยาก
จะ spend ไม่อยากให้ประเทศเนี่ย spend เงินไปกับกลุ่มพวกนี้เยอะมากไป
อันนี้ก็อาจจะทำให้เสียงในพักเองเริ่มมีการแตกเหมือนกันนะพี่
ใช่ใช่ฉะนั้นเนี่ยถ้าดูอย่างนี้เนี่ย แสดงว่า ครับ
กฎหมายด้านปฏิรูปภาษีเนี่ยอาจจะผ่านง่าย
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรื่องภาษีเนี่ยโอ้โหฉันสนับสนุนเต็มที่
ลดภาษีแล้วชอบ ลดภาษีแล้วชอบ
แต่เพิ่มค่าใช้จ่ายไม่เอา ไม่ชอบนะอันนี้ ฉันไม่ชอบ
เริ่มเปรี้ยๆลงมา ใช่ตลาดหุ้นอเมริกานี่อ่อนแรงเลย
แรงเลยนะครับผิดหูผิดรูปผิดร่างกับช่วงแรกๆที่ทรัมป์เข้ามาเลยนะฮะ ครับ ใช่
แล้วตัวค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เองในช่วงนี้เองก็เริ่มที่จะเห็นค่าเงินเนี่ย อ่อนค่าเหมือนกันนะ
ใช่เมื่อเทียบกับบาท อ่าโอ้โหตอนนี้บาทไทยนี่ สามสิบสี่จุดห้า พี่นิด
ใช่ก็เรียกว่าแข็งโป๊กเลยนะ แข็งที่สุดในรอบปีปีเศษเลยทีเดียว
ใช่แต่ นี้ก็น่าจะเป็นผลดีกับประเทศไทยหรือ เปล่าว่า เอ๊ะตลาดอเมริกาตอนนี้เงินไม่ค่อยอยากจะเข้าเพิ่ม นะครับนะ อืม ครับ เออก็
แล้วก็ซื้อกันไปเยอะระดับหนึ่ง ก็อาจจะเอ๊ะไม่แน่ไม่นอน ไปหาที่อื่นก่อนไหม อืม
ใช่นะครับซึ่งประเทศไทยก็ดูแล้วค่อนข้างปลอดภัย นะครับไม่ได้มีข่าวลงข่าวร้ายอะไร ครับ
ก็คือว่าระเบียงเศรษฐกิจตะวันออก ก็คือมุ่งเน้นที่จะไปสร้างอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมที่
ตรงตรงนี้เนี่ยในแง่ของผู้คน ในพื้นที่นั้นก็น่าจะคึกคักขึ้นนะ ครับ อ่า
เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราจะเห็นเลยราคาที่ดินอาจจะขึ้น อ้าวคึกคักทีเดียว
เพราะว่ารัฐบาลอยากให้ต่างชาติมาลงทุน
ครับ ฉะนั้นรัฐบาลจะต้องออกมาตรการอะไรที่จูงใจ ครับ
ซึ่งมาตรการนี้แน่นอนว่าก็ต้องมีการลงทุนพอสมควรทีเดียวนะครับ
เห็นว่ามีถึงห้าสิ่งที่กำลังจะโฟกัสกัน

ก็คือว่ารถไฟความเร็วสูง
ซึ่งลงทุนเนี่ยโอ้โหอีกหลายหลายเงินเลยทีเดียวนะ

ว่ารัฐบาลเนี่ยยังเห็นในเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยว

นี่ยังถือว่าเป็นเรียกว่าหัวใจสำคัญนะที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศ
เพราะบ้านเรานี่แน่นอนเรื่องการท่องเที่ยวนี่เป็นอันดับต้นอยู่แล้ว
ใช่ นะครับแล้วก็การเคลื่อนย้ายอย่างพี่นิดเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยถ้าเราจะไปเที่ยวพัทยาจากกรุงเทพไปเนี่ย
โอ้โห รถติดนะ เดี๋ยวนี้รถติดนะ

แล้วก็อย่างที่สองที่เราจะลงทุนกันก็คือ
การพัฒนาท่าเรือน้ำลึกแหลมชะบัง

มีความสำคัญเพราะว่าท่าเรือเนี่ย
เวลาเราจะใช้เป็นหัวใจนะ

ฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีจุดเชื่อมโยง
ตั้งแต่รถไฟที่เชื่อมโยงขนส่งทางด้านบก
แล้วก็ไปจ่อที่เรียกว่าท่าเรือ
จากท่าเรือเนี่ยต้องมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ
คนถ่ายสินค้า มีพื้นที่ โอ้
เพราะว่าอุตสาหกรรมส่วนใหญ่ที่อยู่มันก็อุตสาหกรรมใหญ่นะ

ตะกี้เราเห็นนะมีทั้งบกทั้งน้ำ
จะพัฒนาทางอากาศด้วยก็จะทำสนามบินอุตภาวเนี่ย
แล้วก็จะเป็นอู่ซ่อมอู่อะไรต่างด้วย
ตอนนี้ได้ข่าวว่ามีใครมาบ้างที่จะมาสนใจ
มากันทั้งยุโรปทั้งญี่ปุ่นทั้งจีน
อันนี้ก็น่าตื่นเต้นนะสำหรับประเทศไทย
ที่จะทำให้สังคมเราจะเป็นเศรษฐกิจ สี่จุดศูนย์ ไงพี่นิด

ตอนนี้เราอยู่ สามจุดศูนย์ เรากำลังจะไป สี่จุด นะฮะ
และโดยรวมเนี่ยเทคโนโลยีต่างน่าจะเข้ามาที่บ้านเรา

โอ้โหไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะเครื่องบินต่างนานานี่
พี่นิดมองว่าถ้าประสบความสำเร็จตรงนี้เนี่ย
จะทำให้เศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยก้าวข้าม
เขาเรียกว่าที่ติดชะงักกันอยู่เนี่ย
สังคม รายได้ระดับกลางเนี่ยขยับสเต็ปขึ้นไปได้ไหม

น่าจะเป็นไปได้ เพราะอันนี้คือการสร้างแพลตฟอร์ม springboard นะ
สำหรับการที่เราจะเข้าไปสู่สังคมที่เป็นไฮเทคไง ครับ
ฉะนั้นเนี่ยสังคมไฮเทคใช้คนน้อย ใช้แรงงานน้อย
แต่ว่าใช้สมองเยอะ นะครับ
รู้ไว้เพื่อให้เงินทำงานแทนคุณ